คุณผู้ชมขามาดูลีลายั่วบดกันหน่อยดีกว่านะ
ของพี่สองพันสองราตรีเขาค่ะงานนี้บอกเลยว่า
ทะเลลุกเป็นไฟแน่นอนไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
ต่อให้ สองพันยี่สิบสอง ราตรีพวกแก๊งพี่ๆก็ยังแซ่บลืม
ก็ดูสิคะคุณยุคนี้ไม่ต้องถูตะเกียง
ก็ออกมาแซ่บยืนเรียงกันแบบนี้
ทะเลลุกเป็นไฟแล้วนะแม่ แท็กทีมกันมาเป็นแผง
ทั้งพี่แคทหญิงเบลวาวาเช็คชื่อค่ะเจนนี่ไม่มาอีกหนึ่ง
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะความทีมเวิร์คแอนเนอร์จงเอเนอร์จี
จอยมวลเขายังครบถ้วนสมบูรณ์
เซ็กซี่กันทุกหนัก
คราวหน้าขอแบบว้าวจัดเต็มแดนส์บิกินี่ให้เต็มตา
เสื้อคลุมไม่ต้องใส่มาก็ได้นะคะ

สองพันยี่สิบสองราตรีเป็น

นำสมาชิกใหม่เพิ่มอีกสักคนแจ๊กกะรีนได้ไหมคะ
หมายถึงอายุ สองพัน ปีอย่างนี้เหรอ?
ไม่พยายามซ้อมท่าเต้นอยู่ยังไงนะอย่างนี้
ต้องเอาได้ให้ได้ลายคุณหญิงนะคุณหญิงเขาเต้นลายใหญ่ดีนะ